คุณผู้ชมคะเรารู้กันอยู่แล้วเวลาฝนตกถนนลื่น

มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ฝ่าสายฝนมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

เนี่ยค่ะดูนะนี่เห็นไหม
จังหวะที่โอ้โห
โอ้โหกะให้ดูทีละคลิปนะเนี่ยตอนแรก

ว่าถลายมาแล้วแล้วก็ลื่นไปแล้วก็หลุดกล้องไป
แล้วทีนี้มาอีกกล้องอีกมุมหนึ่ง
เห็นเลย เนี่ยค่ะ เห็นเลยคุณ โอ้เขารอดตายมากนะ
ใช่ค่ะนี่ดิฉันดูตอนแรกนี่คือกระพริบตาไม่ได้นะ
ไม่รู้ว่านี่ถนนหรือสไลเดอร์ทำไมมันลื่นแบบนี้
แล้วพอถลายมาเนี่ยเนื่องจากพอรถเก่งข้างหน้า
เขาชะลอหน่อยแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซคันนี้นี่เจ็บนะเนี่ย
เจ็บสิเจ็บไหล่เจ็บอะไรแล้วหัวไปชนนะฮะ
จริงเขาใส่หมวกกันน็อกแต่ว่าหมวกกันน็อกหลุด
แล้วพอจังหวะที่หมวกกันน็อกหลุดนี่ดูจังหวะนี้

เออถลายแบบแรงมากเราก็กลัวนะ
ตัวเขาไปฟาดกับรถคันอื่นหรือว่าฟาดกับเสาไฟฟ้า
ค่ะ สุดท้ายไปฟาดจริงๆแต่ฟาดแบบนี้ฮะ นี่

โอ๊ยแต่ก็ไปตรงตรงรถกระบะเหมือนกันนะ
เห็นไหมหมวกกันน็อกกระเด็นไปอยู่นู่นน่ะหัวกระแทก
เขาไปชนนิดนึงกระแทกนิดเดียวนะฮะ
คุณคิดดูถ้ารถกระบะมันจอดใกล้กล้องมากกว่านี้
ตัวเขาและหัวเขาคงไปกระแทกแรงกว่านี้

หรือไม่ถ้าเขาถลายอยู่ใกล้รถกระบะ
มากไปกว่าที่เขาถลายเมื่อกี้ที่เห็นในคลิปเนี่ย
เขาคงไปกระแทกรถโอ้โหหนักกว่านี้นะ
คุณแล้วคิดดูนี่คือเลนส์ฝั่งซ้ายสุดนะคือรถจอด
ถ้าสมมุติเกิดรถไม่ได้จอดหรือว่ารถวิ่งอยู่นี่
อาจจะเกิดแบบทับหงทับหัวได้นะคะ

แล้วก็ประคองตัวเองลุกขึ้นมาเอามาดูความเสียหายที่เกิดขึ้น

นี่ค่ะฝนตกถนนลื่นเห็นชัดเลย
เกิดช่วงเย็นด้วยนะคุณประมาณหกโมงเย็นหกโมงกว่า
จุดตรงนี้เนี่ยคือที่หน้าร้านค้าเป็ดประธาน
ถนนจรัญญานนท์ที่บางวัวบางปะกงฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะ ครับ
เอามาให้ดูเตือนกันเตือนกันไว้ช่วงนี้บางทีฝนตกบ่อย
แล้วก็ระมัดระวังด้วยเวลาขับขี่รถนะคะ
ใช่เขาบอกว่ารถคันหน้าเขาเริ่มชะลอกันแล้ว
เพราะว่าจะติดไฟแดงอยู่แล้วแต่มอเตอร์ไซค์ชะลอไม่ทัน